นี้ค่ะคุณผู้ชมเชอรี่จะพาคุณผู้ชมขึ้นเหนือไปที่สิงห์ปาร์คเชียงรายนะคะ
ไปติดตามการแสดงดนตรีงานดอกไม้ของย่าบทเพลงของพ่อค่ะ ไม่เรรวนภวะภวัง
แหมฟังแล้วมันหนักแน่นฮึกเหิมจริงๆนะคะนี่แหละค่ะอาจารย์พาธรศรีกรานนท์หนึ่งในสมาชิกวงอสวันศุกร์วงดนตรีในพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชค่ะร่วมบรรเลงบทเพลงพระราชนิพนธ์ในนามวงแจสมินเนียนบนเวทีการแสดงดนตรีดอกไม้ของย่าบทเพลงของพ่อเมื่อค่ำคืนที่ผ่าน

นะครับ เพราะฉะนั้นหน้าที่หน้าที่ของผม นะครับและและของวงดนตรีอสวันศุกร์เนี่ยก็ก็จะต้องเปลี่ยนไปโดยการเผยแพร่พระเกียรติคุณนะครับพระเกียรติคุณแล้วก็พระอัจฉริยภาพพระปรีชาสามารถให้เป็นที่ประจักษ์นะครับให้เป็นแล้วก็สืบสานสืบสานส่งต่อให้เป็นให้เป็นมรดก มรดกทางวัฒนธรรมของโลก

ตลอดทั้งคืนที่ผ่านมานะคะก็มีนักร้องนักดนตรีสลับสับเปลี่ยนกันขึ้นขับร้องและแสดงดนตรีบทเพลงพระราชนิพนธ์ทั้งการเป่าขลุ่ยของอาจารย์ธนิตศรีกลิ่นดีอีกด้วยค่ะ
และการอัญเชิญบทเพลงพระราชนิพนธ์อาทิเช่นพิรมรักและโอมแฟชั่นเมโลดี้โดยศิลปินคุณภาพรัฐเกล้าอมรดิตค่ะ
อีกหนึ่งไฮไลท์สำคัญของค่ำคืนที่ผ่านมานะคะคือการร่วมขับร้องบทเพลงพระราชนิพนธ์ใกล้รุ่งค่ะ
โดยนางเอกสาวลูกครึ่งยายาอุรัสยาที่รู้สึกเป็นเกียรติที่ได้รับคัดเลือกให้เป็นหนึ่งในศิลปินร่วมแสดงดนตรีดอกไม้ของย่าบทเพลงของพ่อ
แม้ว่าเธอนั้นจะรู้สึกกดดันอยู่บ้างก็พยายามซักซ้อมอย่างเต็มที่
เพื่อร่วมถ่ายทอดบทเพลงของพ่อให้ออกมาดีที่สุดค่ะ
ภาพแบบว่าตื่นมาตอนเช้าแล้วมันสวยงามอะไรอย่างนี้ค่ะ